ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรัมย์คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งกำลังขับรถกระบะจะไปรับแฟนที่บ้าน
จะออกไปทำธุระกันพอไปถึงเห็นพี่สาวของแฟนกำลังทะเลาะกับแฟนเก่าอยู่ทะเลาะกันนัวเนีย
ผู้ชายคนนั้นที่เป็นแฟนเก่าของพี่สาวเห็นว่านุ่มคนนี้ไปที่บ้านเข้าใจผิดว่านัดผู้ชายมาใช่ไหมมีชู้ใช่ไหม
คนนี้คือแฟนใหม่เธอใช่ไหมหันกระบอกปืนมายิงใส่รถกระบะคันนี้อืม
เลย นะฮะจนสุดท้ายเนี่ยแฟนของผู้ชายที่โดนยิงต้องวิ่งออกมากอดเอาไว้ว่า ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้แฟนหนู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องกับพี่สาวหนูคือแฟนของหนูอะไรอย่างเงี้ย
ตัว ค่ะ เออ นะฮะแต่โดนยิงรถไปแล้วครับโชคดีไม่โดนตัว
ไม่งั้นอาจจะเสียชีวิตนะนะครับนี่คือรถกระบะ
เจ้าของคือว่าที่ร้อยตีพงพัฒนินนลอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
ถูกนายบุญหลายจุนหัวโทนอายุยี่สิบเจ็ดปีเอาปืนยิงจนพลุนนะครับ
เพราะเข้าใจผิดว่าเขาเนี่ยขับรถมาแล้วก็เป็นแฟนใหม่ของแฟนเขา
จริงเขาเลิกลากันไปแล้วนะฮะแต่ว่าเคราะห์ดีกระสุนไม่โดน
อันนี้คือเจ้าของรถที่ชื่อว่าว่าที่ร้อยตีพงพัฒน์นะครับนะฮะ
เขาก็บอกแบบนี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่นู้นแหละครับยี่สิบหกมิถุนายน
ขับกระบาดคันนี้ไปจะไปรับแฟนสาวที่บ้านที่บ้านหลังนี้แหละนะ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะฮะ
แฟนสาวชื่อว่าคุณสุธิดาคือคนเมื่อสักครู่นะฮะ
พอไปถึงอ้าวเห็นนายบุญหลายยืนทะเลาะกับพี่สาวของแฟนอยู่นะฮะ
คือเขาเลิกกันไปสักพักใหญ่ใหญ่แล้วตนเองก็กำลังลงจากรถจู่จู่
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยชื่อบุญหลายเนี่ยเดินปรีเข้ามาเอาปืนกระหน่ำยิงใส่รถเป็นสิบนัดเลย
เนี่ยครับอันนี้เป็นภาพจำลองเหตุการณ์นะฮะ
กระสุนเนี่ยโดนที่ฝากระโปรงข้างหน้ารถไฟหน้าไฟท้ายเสียหายกันไปหมด
ล้อรถด้านขวาก็โดนยิงยางแตกจากนั้นนายบุญหลายคนยิงหันกระบอกปืนมาที่เขา
จะยิงเขาอยู่แล้วจะยิงแล้วเพราะเข้าใจว่าเป็นแฟนใหม่ของแฟนเขานะฮะ
แล้วจังหวะนั้นแฟนเขาเนี่ยที่ชื่อว่าสุธิดาเห็นพอดีวิ่งออกมาจากบ้านไปกอดเขาเอาไว้
แล้วก็บอกว่านี่แฟนหนูไม่ใช่แฟนใหม่ของพี่หนูอย่ามาทำอะไรแบบนี้
พี่เขาเดินมาตอนไหนหนูก็ไม่ทราบเลยค่ะค่ะแล้วเขาก็ยิงรัวเลยจากนั้นเขาก็ยิงรัวแล้วทีนี้เขาหันปืนมาหาทางแฟนแฟนหนูนะคะเขาก็ ประมาณว่ามึงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะใช้คำหยาบเขาก็จี้จี้มาทางกระจกฝั่งคนขับ
เกิดเขาไม่ออกมาโดนยิงไปแล้วอะเอาจริงถ้าเกิดไม่ออกมากอดแฟนไว้โดนยิงแน่
นะฮะทำให้ครอบครัวเขาก็ยังหวาดภาวะแล้วก็ไม่ปลอด
เพราะเดี๋ยวจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
คือเขาหึงไม่อยากจะเลิกกันอะไรแบบนี้นะครับ
ว่าที่ร้อยตีพงพัฒน์ผู้เสียหายเองก็แจ้งความไว้แล้วนะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนก่อเหตุมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ